ความรู้หรือความสามารถความดีทั้งหลายเราต้องสะสมและเพิ่มเติมอยู่เรื่อย
ถึงจะสามารถที่จะมีชีวิตดำรงอยู่ได้
ถ้าขาดอาหารเราก็ผอมลงหิวเป็นทุกข์
ถ้าทำดีทำสิ่งที่สุจริตด้วยความสามารถด้วยความอดทนภาคเพียร
เราอาจจะไม่ผอมโซ เพราะว่าคนที่ทำบุญทำดีนั้น งานในชีวิตมันง่ายขึ้น
คนที่กินบุญเก่ากลับไม่มีความสามารถที่จะทำมาหากิน
ในที่สุดถ้ามีบุญมากแล้วกินบุญก็ยังดี มีสะสมเอาไว้ แต่ว่าวันหนึ่งก็หมด
พระราชดำรัสพระราชทานแก่คณะครูและนักเรียนโรงเรียนจิตรลดา ณ ห้องประชุมโรงเรียนจิตรลดา
วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพัน